เหตุการณ์นี้หน้าร้านสะดวกซื้อบางบัวทองนนทบุรีค่ะมีรถเก๋งคันหนึ่งพุ่งไปชนเสาไฟฟ้าที่อยู่บนทางเท้า
ครับชนแรงมากแรงถึงขั้นไฟลุกท่วมทั้งคันนะคะ
คนขับคนที่นั่งมาด้วยเสียชีวิตแต่ว่าในรถคันนี้มีสุนัขตัวหนึ่ง
สุนัขตัวนี้วิ่งหนีออกมาจากรถได้แล้วมีพลเมืองดีไปเห็น
ไปช่วยไปอุ้มสุนัขขึ้นมาสุนัขก็บาดเจ็บ
แต่ว่าช่วยจนปลอดภัยแต่เคราะห์ร้ายจริง
สองคนที่อยู่ในรถคือเสียชีวิตทั้งคู่อะค่ะ
ไฟลุกไหม้ขนาดนี้นะคะรถเก่งไปพุ่งชนเป็นรถเก๋งสีบรอนเงินนะคะ
ครับริมถนนบางกรวยไซน้อยบางบัวทองนนทบุรี
ฉีดน้ำอยู่สิบห้านาทีถึงจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ในรถมีคนถูกไฟคลอกเสียชีวิตสองรายนะคะ

นายนิติพัฒนกิจปิติพรอายุสี่สิบเจ็ดปี
และนางสาวอภิรมต้นมีอายุสามสิบแปดปีก็คือภรรยาของนายนิติพัฒน์นะคะ
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงจุดบางบัวทองนายวีรพงศ์บอกว่าได้รับแจ้ง
จากศูนย์สั่งการกู้ชีพพระนั่งเกล้าพอมาถึงที่เกิดเหตุไฟมันลุกไหม้แบบแรงมากนะคะ
แล้วคนเนี่ยติดอยู่ในรถก็เลยพยายามจะเอาถังสี่ถังที่จะฉีดดับไฟอะ
ช่วยกันฉีดใหญ่เลยแต่ไฟมันแรงมากจริงจริง
คุณผู้ชมคะฟังแล้วน่าเศร้าใจนะ ทางกู้ภัยเขาบอกว่าจังหวะที่พยายามจะฉีดเพื่อดับไฟอะ อืม ครับ
ได้ยินเสียงคนร้องออกมาจากในรถ ช่วยด้วยช่วยด้วยพยายามร้องขอความช่วยเหลืออยู่ในรถ
วีรพงศ์คนนี้อาสาสมัครกู้ภัยคนนี้ พยายามจะดึงมือคนที่ติดอยู่ในรถ
แต่ดึงออกมาไม่ได้เพราะที่สะโพกถูกพวงมาลัยกดทับอยู่
แต่จังหวะนั้นคือไฟมันไหม้อยู่ตลอดเวลาค่ะ
และสายไฟที่อยู่บนเสาไฟมันเริ่มไหม้แล้วด้วย
ทีนี้มันเริ่มมีเสียงระเบิดแล้วไฟมันยิ่งแรงขึ้นแรงขึ้น
ตอนผมมาถึงที่เกิดเหตุที่แรกนะครับมีเพลิงลุกไหม้บริเวณรถนะครับ
ลุกไหม้ทั้งคันผมมาถึงผมก็พอดีมีประชาชนผ่านไปผ่านมา
ผมก็เลยให้เขาไปเอาถังดับเพลิงที่เซเว่นให้ผมแล้วผมก็หาน้ำหา
แถวเนี้ยช่วยตักสาดไปก่อนครับเพราะว่าผมมาถึงมีเสียงคนร้อง
ขอความช่วยเหลืออยู่ในรถโอ๊ยโอ๊ย เป็นผู้หญิงผู้ชาย
จะมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายครับ ครับผม แล้วมีเห็นว่ามี
หมาของใช่ครับมีมีหมาหน้าเป็นปอมปอมอะพี่วิ่งออกมา
แต่ว่าผมไม่ได้คือจับไม่ทันคือเอาเอาคนก่อนผมก็เลยพอได้ถังดับเพลิงมา
นี่แหละค่ะก็ต้องช่วยกันดับไฟ
ทางเจ้าหน้าที่ก็นำอุปกรณ์ตัดทางนำร่างของผู้เสียชีวิตที่ติดอยู่ในรถ
ออกมาจากรถแล้วคุณผู้ชมลองดูซากรถสภาพรถเป็นแบบนี้ค่ะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าสุนัขเป็นพันธุ์ปอมเมอเรเนียนนะคะ
อยู่ในรถเก่งคันนี้ครับมันวิ่งหนีตายออกมาได้ทันนี่ตัวนี้ฮะ
ตัวนี้ค่ะคือโชเฟอร์แท็กซี่ขับรถผ่านมาเห็นพอดี
จอดรถเข้าไปช่วยแล้วก็อุ้มหมาเอาไว้เลยให้แบบมันพ้นพื้นที่อันตรายก่อน
ไม่ให้มันหลงไปไหนด้วยแล้วก็เอาไปให้เจ้าหน้าที่ช่วยดูแล
หมาก็เจ็บนิดหน่อยอะค่ะ วิ่งออกมาวิ่งข้ามไปฝั่งนู้นเลย กระจกมันเปิดอยู่ กระจกมันเปิดอยู่ใช่ไหมแล้วมันวิ่งหรือวิ่งออกมาเลยเหรอหรือว่าไง
วันนี้นะคะทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
หน้าห้างโลตัสนะคะ เจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาเปลี่ยนเสาไฟ ครับ

สายสื่อสารต่างเพื่อให้กลับมาใช้งานได้
ทีมข่าวของเราได้คุยกับคนที่ขี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเห็นรถเก๋งคันนี้
ขับชนทางเท้าชนสาราผู้โดยสารแล้วล้อหลุด

ในรถพยายามร้องขอความช่วยเหลือแต่ไฟมันลุกพลึบเลยนะคะครับ
คือพี่วินคนนี้พยายามจะวิ่งไปที่เซเว่น
หยิบถังดับเพลิงมาหนึ่งถังเพื่อที่จะไปช่วย
แล้วก็ให้ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงช่วยกันเพิ่มอีก
พยายามกันทุกทางค่ะคุณผู้ชมแต่มันไม่ทันมันช่วยไม่ได้
ส่วนน้องหมาเนี่ยนะตอนนี้ทางเจ้าของอู่ก็เอาไปดูแล
เพราะว่าผู้เสียชีวิตเป็นเพื่อนน้องชายที่เรียนอยู่ด้วยกัน
พี่สาวค่ะนางลักษณะอายุห้าสิบแปดไปพบตำรวจ
แล้วก็บอกว่าเธอเป็นพี่สาวของนายนิติพัฒน์ที่เสียชีวิต
นายนิติพัฒน์เป็นน้องชายคนเล็กของครอบครัว
เคยทำงานฝ่ายเทคนิคตัดต่อภาพของสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งด้วยนะคะ
ส่วนผู้หญิงที่นั่งมาด้วยกันที่เสียชีวิตเป็นภรรยา
ก่อนหน้านี้น้องชายกับภรรยาเปิดร้านอาหาร
แถวถนนนครอินทร์แต่ต้องปิดร้านไปชั่วคราวช่วงโควิด สิบเก้า
มาลงทุนซื้อคอมพิวเตอร์อุปกรณ์ตัดต่อภาพ
แล้วก็รับงานทำงานอยู่ที่บ้าน
เมื่อวานน้องชายรับภรรยาไปกินเลี้ยงปีใหม่กับเพื่อน

ซึ่งเธอก็บอกว่าโอ้โหครอบครัวเธอทำไมมันมีแต่เรื่องเศร้า

พี่สาวคนกลางเสียชีวิตสิบหกธันวาคม
แล้วเนี่ยน้องชายคนเล็กมาเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้

แล้วเห็นบอกว่าอะไรเพิ่งเสียพี่สาวไปใช่ไหมพี่เพิ่งเสียไปนี่แหละ
เมื่อวันที่สิบหกนี่ไงใบมรณะยังอยู่เลย

เป็นคนดูแล สิทธิ์เลยเนี่ยพี่อะ
ชิดกันเลย พออีกอาทิตย์หนึ่งก็นาแม่ ครับ